ระหว่างเพื่อนบ้านเป็นเป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้นติดกัน
แน่นอนผนังบ้านรั้วบ้านมันก็ติดกัน
ปัญหาคลาสสิกมากเลยจอดรถขวางกัน
อันนี้สะสมมานานสำหรับเพื่อนบ้านคู่นี้นะ

มันแค่นี้ถึงกับต้องฆ่ากันคุณผู้ชมนะไปไปติดตามเรื่องราวพร้อมกันจากรายงานเลยครับ บ่อยครั้งที่ปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านนำพาความตายมาให้
เหมือนกับรายนี้แค่จอดรถขวางเปิดประตูบ้านเสียงดัง
สุดท้ายจบลงที่ชักปืนยิงกันตาย
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสาย
ตำรวจสนบางขุนนท์รับแจ้งเหตุยิงกันตายสองศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านทาวน์เฮาส์สามชั้น
ภายในซอยจรรย์สนิทวงศ์ยี่สิบเจ็ดแยกสิบหกแขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อย
ที่นั่นพบศพนายจตุพรกุลอึ้งอายุห้าสิบเก้าปี
โดนยิงตายกลายเป็นศพที่แท้งน้ำหน้าบ้าน
ร่างกายโดนคมกระสุนขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่ต้นแขนซ้ายหนึ่งนัดราวนมซ้ายหนึ่งนัด
้นซ้ายก้นขวาด้านละ๑นัดและหน้าแข้งขวาทะลุตาตุ่มอีก๑นัด
และภายในบ้านยังพบศพที่สองคือศพของนางสุกัญญา
สวัสดีเวทินอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพี่สาวของนายจตุพร
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายสองนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
และเอวขวาอีกหนึ่งนัดที่เกิดเหตุพลุนไปด้วยรอยกระสุน
ที่พื้นพบหัวกระสุนและปลอกกระสุนอีกสิบสี่ปลอก
รัวยิงประดุษสะสมความแค้นมานาน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายนรงชัยนพคุณวัฒนากุล
อายุสี่สิบห้าปีหรือในหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนั่นเอง
นายหนึ่งเป็นเซียนพระตลาดพญาไม้ฉายาหนึ่งวัดประดู่
หลังก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมปืนเก้ามม.
ที่มีกระสุนคามรังเพลิงหนึ่งนัดและในแมกกาซีนอีกสองนัด
รวมทั้งในกระเป๋ากางเกงอีกยี่สิบนัด
ห่วงนั้นในหนึ่งยังดูเหมือนอารมณ์ยังค้างและโกรธไม่หาย
เขาพยายามอธิบายถึงสาเหตุที่ทำลงไป
ทำกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้าน
ที่บอกว่าโหดเยี่ยมเกินไปฆ่าคนตายพร้อมกันได้ถึงสองศพ
ตำรวจสอบส่วนพยานได้ความว่า
ในหนึ่งมีภรรยาและมีลูกชายวัยเพียงแปดเดือน
ตอนที่เกิดเหตุภรรยาของในหนึ่งพยายามจะเข้าไปห้าม
เพื่อนบ้านให้การว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรวมหลายนัด
ทุกคนในหมู่บ้านรักใคร่และไม่เคยสร้างปัญหาให้กับใคร
สาเหตุที่นำพาความตายมาให้มาจากปัญหาทะเลาะวิวาทกันระหว่างเพื่อนบ้าน
รื่องที่มือปืนบอกว่าบ้านของผู้ตายชอบปิดประตูเสียงดัง
ทำให้ลูกตื่นและเรื่องของการจอดรถขวางที่สะสมกันมานาน
ก่อนหน้านี้ทั้งสองบ้านเคยเคลียร์ปัญหากันแต่สุดท้ายก็ไม่จบ

ทั้งที่ในหนึ่งเตรียมจะขายบ้านเพื่อย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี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
น่าจะสักระยะหนึ่ง น่าจะสักระยะหนึ่งแต่น่าจะมีอะไรสะสม
คดีนี้ตำรวจควบคุมตัวในหนึ่งไปสอบส่วนที่โรงพัก
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คดีนี้เป็นอุทาหรณ์สอนเรื่องความโมโหร้ายไม่ควบคุมอารมณ์จนเกิดเหตุบานปลาย
สุดท้ายต้องตายถึงสองศพและมือปืนต้องเข้าคุกรับกรรม
ข่าวไทยมรัฐทีวีบรายงาน.